ชัดข่าวเที่ยงช่วงนี้นะคะมาดูวาระของการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งรองนายกรัฐมนตรีก็เตรียมที่จะเสนอให้ที่ประชุมคอรมอนะคะ
นำไปพัฒนาเศรษฐกิจของตัวเองนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องจักร
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนะคะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะจากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะ
ถือเป็นสัปดาห์แรกนะครับที่ทุกส่วนราชการนั้น

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

โดยสื่อมวลชนได้สักถามถึงกรณีที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์

มีแนวคิดที่จะให้เชิญนักการเมืองมาร่วมพูดคุย

ซึ่งนายกรัฐมนตรีปฏิเสธที่จะตอบที่จะตอบคำถามนี้นะครับ
แต่ได้หันมาพูดสั้นกับสื่อมวลชนเพียงแค่คำว่าเผลอ
ส่วนกรณีที่ยังมีกลุ่มนักเรียนนักเลงยกพวกตีกันอยู่นั้น
แม้ว่าคอสชจะบังคับใช้กฎหมายภายใต้มาตรา สี่สิบสี่

นายกรัฐมนตรีก็ตอบเพียงสั้นอีกครับว่า

เช่นเดียวกันกับพลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
กล่าวว่าเด็กนักเรียนตีกันนั้น
ก็จะให้จัดการทุกตารางนิ้วนั้นทำไม่ได้
ส่วนตัวนั้นก็เห็นว่าก็หนักใจอยู่
แต่จะให้เอาเจ้าหน้าที่ไปขึงตรวจทั้งประเทศก็เป็นไปได้ยาก
คนใกล้ชิดอย่างผู้ปกครองหรือสังคม
ต้องลงมาดูแลร่วมกันกับสถาบันการศึกษา
ส่วนกรณีที่สัปดาห์ก่อนคสชได้ใช้มาตรา สี่สิบสี่
ใช้ในการโยกย้ายข้าราชการ ยี่สิบสาม ตำแหน่ง
จังหวัดนาทวีที่ถูกสอบสวนไปแล้ว

พลเอกภัยบูลก็ตอบว่ารายชื่อยกย้ายเป็นไปตามที่หน่วยงานเสนอมาให้ตรวจสอบ
ซึ่งมีเวลา สามสิบ วันที่จะทำการชี้แจงตามขั้นตอนตามราชการ
และไม่จำเป็นต้องเปิดเผยหลักฐานทั้งหมดให้สื่อมวลชนได้รับทราบ
ต้องไปเขียนลงรายละเอียดล่ะ ผมถึงบอกว่าบางครั้งท่านจะเห็นเรื่องสตช.ทีหนึ่งสองสามที่ผ่านมาเนี่ย เราพยายามหลีกเลี่ยงที่จะพูดในประเด็น เพราะว่าคดีถ้า ถ้ายุติ
จะยุติที่ศาลใช่ไหมฮะ เราพยายามที่จะใช้
บริหารชุดนี้จะรัฐบาลชุดพยายามที่ใช้ไอ้วินัยและการปกครองมา

มันก็เท่ากับว่าเราไปไปไปแจงสังคมว่า
ประเด็นที่บางครั้งมันก็ต้องให้เกียรติกัน

เพราะเราก็พยายามไม่ไม่พยายามที่จะลงในรายละเอียด
ในในคำสั่งจนมากเกินไป
หน่วย ตรวจสอบ ส่วน การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
นายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรี
จะเสนอขอขยายระยะเวลาโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ

เพื่อปรับเปลี่ยนเครื่องจักรและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต
รวมทั้งเสนอการโอนเงินหรือสินทรัพย์ของกองทุน
เพื่อการฟื้นฟูและพัฒนาระบบสถาบันการเงิน

ขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

เพื่อบรรเทาทุกข์และให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม
สำหรับเหยื่อจากการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวานนี้
ล่าสุดรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้พบข้อสังเกตบางประการ

และวันนี้อาจจะไม่มีการแถลงผลความคืบหน้า
เพราะเกรงว่าจะกลบข่าวการประชุมคณะรัฐมนตรีทั้งหมดครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาล